ยังตามความคืบหน้านะคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะเมื่อสี่กุมภาพันธ์
ตอนนี้เนี่ยตัวผู้ต้องหาทั้งหมดทั้งหกคนอยู่ระหว่างการฝากขังอยู่ในเรือนจำ
แต่ตำรวจยังต้องหาหลักฐานเพิ่มอย่างที่บอกว่า
ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะยังไม่เจอเจอแค่บางส่วนที่เป็นกระดูกหลังจากถูกเผา
ในจุดที่เผาเสร็จแล้วเอาไปทิ้งอันนี้เจอหลักฐานหลายอย่าง
แต่จุดที่ผู้ต้องหาบอกว่าทิ้งไปในน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำปิงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอความคืบหน้าอะไรเยอะนะคะตอนนี้ยังคงงมค้นหากันอยู่ค่ะ
ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นที่บริเวณตำบลกลางแดดอำเภอเมือง
แต่เมื่อวานนี้ค่ะที่เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ค้นหา
ทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าเราไปเจอผู้หญิงคนนึงที่เป็นผู้หญิงมีอายุแล้วอะนะคะ
อยู่ดีก็มาที่จุดที่เจ้าหน้าที่ค้นหากันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็นั่งตัวสั่น
แล้วก็เหมือนกับมีอะไรมาเข้าร่างเหมือนเข้าทรงอะค่ะมีสองร่างมีสองเสียง
ร่างของปู่นาคากับร่างของกุมารทองแล้วก็มาชี้จุด ครับ
ชี้จุดว่าเออศพอยู่ตรงไหนตรงไหนบอกว่าเออศพถูกถ่วงเอาไว้
มีอะไรทับอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวไปดูช่วงเวลานี้อีกรอบนึงนะคะ
ไม่ได้ปล่อยยังไม่ไปไหน อืม ต้องไปอยู่ใน อืมยังไม่ไปไหน แล้วไปอยู่ที่ไหน
น้ำหน่อยดิ
มองเห็นไหมเขาอยากขึ้นมาไหม เขาอยากขึ้นแต่ก็ช่วยอะไรช่วยเองไม่ได้เลย
จะกดยังไง โดนจะกดยังไงบอกพระปู่ทำตะคาให้เปิดเลย

หมดเลย ปู่เท่านาคาบอกอย่างนี้ เปิดให้ลูกเห็น กระดูก หรือถุงอยู่ตรงไหน
ขอให้สิงหนโดนใจลูกไปให้เจอให้เจอเลย ให้เจอเลย
เอาวันนี้เลยบอกนี่เลย
นี่ค่ะก็นักข่าวของเราก็ถาม
แล้วก็บอกว่าไหนพาไปหน่อยพาไปชี้หน่อยว่าจุดที่
คนร้ายเอาศพไปทิ้งอยู่ตรงไหนแต่สักพักหนึ่งก็ล้มไปเหมือนหลับไป
แล้วเหมือนร่างที่ประทับก็ออกไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่ตอนที่มีการประทับร่างเข้าทรงและที่เป็นเสียงปู่นาคา
เป็นเสียงกุมารทองเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าวันสองวันนี้เจอแน่
วันสองวันนี้เจอแน่แต่วันนี้ก็ยังยังไม่เจอค่ะ
ตำรวจยังคงปฏิบัติการค้นหานะคะเป็นตำรวจน้ำนะคะ
หาร่างของนายวีรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายท่านผู้พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
ที่ถูกฆ่าแล้วก็นำไปเผาแล้วก็นำชิ้นส่วนศพมาทิ้งอยู่ในน้ำ
สองจุดด้วยกันจุดตรงนี้ที่บริเวณหัวเกาะกลางแม่น้ำ
ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในพื้นที่หมู่สามมันเป็นแนวสันทราย
นักประดาน้ำกับกู้ภัยเขาก็ตั้งจุดที่แนวสันสาย
พบถุงสีแดงที่เมื่อวานนี้บอกไปอะค่ะตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางในการหานะคะ
ก็จะเน้นไปที่จุดใกล้ใกล้กับจุดที่เจอถุงสีแดงประมาณสักห้าร้อยเมตร

ก็จะได้สแกนพื้นที่กันได้ทั่ว
คือดำลงไปแล้วเอามือคลำเลยนะคุณผู้ชม
ดำไปใต้น้ำเอามือคลำใต้น้ำเลยค่ะ

ก็เอาถุงสีแดงใบใหม่ใกล้เคียงกับใบที่งมเจอ
นำมาเพื่อทดลองการไหลของถุงค่ะ

ผูกกับเชือกร้อยกับถุง
แล้วก็เอากระดูกน้ำหนักสิบกิโลกรัม
ใกล้เคียงกับของจริงมาถ่วงแล้วโยนลงน้ำ

ถุงใบนี้ ลอยไปได้ไกลแค่ไหน
จมไปตรงไหนแล้วก็นำมาคำนวณ
เทียบเคียงกับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์มาจนถึงวันนี้
ถุงที่ว่านี้น่าจะไปอยู่ตรงไหนแล้ว
แต่ปัญหาและอุปสรรคนะคะที่เจ้าหน้าที่เขายังไม่รู้
ก็คือหลังจากที่ผู้ต้องหาโยนถุง
ที่ใส่ร่างของนายวีรชัยลงน้ำไปแล้ว
ร่างจะหลุดออกมาจากถุงหรือเปล่า
เพราะผู้ต้องหาบอกว่าชิ้นส่วนมีขนาดใหญ่

ทีนี้ค่ะพอเปิดปากถุงแล้วโยนลงน้ำอะ
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในถุงจะลอยออกมาไหม
จะถูกสัตว์น้ำกัดแทะไหมนะคะ
ก่อนหน้านี้มีข้อสังเกตว่าถุงที่เจอมีสองสีคือสีส้มกับสีแดง
แต่จากการที่ชุดสืบสวนไปถามเจ้าหน้าที่ที่ห้างสรรพสินค้า
เจ้าหน้าที่บอกว่าถุงมีสีเดียวคือสีแดง
สีแดงอย่างเดียวค่ะไม่มีสีส้ม
แล้วก็ทำถุงแบบนี้มาห้าหกปีแล้ว
ก็เลยสันนิษฐานว่าหลังจากที่ถุงเกยมาติดสันดอนทราย
ทรายก็ค่อนข้างร้อนด้วยแล้วก็กัดสีบางส่วน
ทำให้สีของถุงไม่สม่ำเสมอกัน

นี่วันที่เจ็ดแล้วนะฮะที่เจ้าหน้าที่หาที่แม่น้ำตามที่ผู้ต้องหาสารภาพนะครับ
ทั้งแม่น้ำปิงแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
นำชิ้นส่วนศพของผู้ตายมาทิ้งนะครับเจ็ดวันแล้วนะฮะที่ต้องหาหลักฐานกันอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านพักของพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นะครับที่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
บ้านนี้ปิดล็อกไม่มีรถเข้าออกเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือก็ยังมีคนงานคอยดูแลบ้านอยู่นะ
แต่ว่าปิดล็อกนะแล้วนายมานัทหนึ่งในผู้ต้องหาหนึ่งในหกผู้ต้องหาคดีนี้
ลูกน้องคนสนิทของพันตำรวจโทบัญญินปกติแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละ
นายมานัดคนที่ขับรถกระบะฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำ
วันที่ไปรับผู้ต้องหาจากรถของสจออสเนี่ยฮะชาวบ้านบอกว่าก็อยู่แถวนี้
อยู่บ้านหลังนี้นะครับเคยเห็นนายมณัฐมาบ่อยมาก
เพราะว่าชอบขี่จักรยานยนต์เข้าออกในซอยเป็นประจำ
อาศัยอยู่ในบ้านพันตำรวจโทบัญญินมาเกือบสิบปี
นายมานัดลักษณะจะนิ่งไม่ค่อยพูดจากับใคร
แต่ก็ไม่เคยไปข่มขู่กับใครนะฮะแต่งตัวเหมือนคนทำงานรับเหมาก่อสร้าง
จำได้ว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ยังเจอหน้าอยู่
แต่พอทราบจากข่าว ก็ไม่มีใครคาดคิดว่านายมานัทจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ส่วนสจออสเคยเห็นครั้งหนึ่งที่หน้าบ้านของพันตำรวจโทบัญญินตอนที่มาร่วมงานเลี้ยงเมื่อหลายปีก่อน
ว่าเช้าก็ไปแล้วเย็นก็จะกลับตอนเย็นตัวเขาที่เห็นก็คือว่า เขา
ใช้มอเตอร์ไซค์ประจำ มอเตอร์ไซค์เก่าๆอะแต่ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรที่จำได้คงจะเป็นยากอันเพราะว่าเห็นเขานานมากแล้ว
แล้วก็มาเห็นอีกทีในข่าว ใช่เขาก็ไม่ได้เก็บอะเขาก็ไปมาปกติเหมือนคนธรรมดาแล้วนี่แหละ แล้วก็ไม่นึกว่าเอ๊ะเขาจะมีเรื่องอะไรกันไม่น่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์ก็เกิดตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์วันที่อุ้มพี่ชายท่านผู้พิพากษามาใช่ไหมฮะ

จะสืบสวนจนแน่ชัดว่าท่านเสียชีวิตแล้วแล้วก็ไปจับผู้ต้องหาได้แล้วหาพยานหลักฐานต่างกันเนี่ย

ใช่ค่ะดังนั้นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ
ก็เลยถือเป็นปัญหาและอุปสรรคพอสมควร
ในการค้นหาตามคำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่าสามถุงสีแดงโยนไปตรงนี้